จากแหล่งท่องเที่ยวแล้วเราพาคุณผู้ชมไปกินกันบ้าง
อาหารมื้อนี้ชื่อนี้แปลกหน่อย
ต้องขออภัยคุณผู้ชมเขาตั้งชื่อไว้แบบนี้

ฟังฟังแล้วดูเอ๊ะควรกินดีไหม

เท้าไก่ก็เพราะไป บาทาไก่ก็เพราะไป
เขาก็ต้องเรียกตีนไก่นี่ฮะตีนไก่หลายคนชอบนะคุณ

แต่ว่านี่เขาเอามาปรุงซะดูน่าทานเลยนะฮะ
ปรุงอะไรยังไงถึงเป็นเมนูนี้ที่เรียกว่าจมตีนวัยรุ่น
ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
เป็นตีนไก่ตุ๋นยาจีนตามสูตรเฉพาะ
ลับตำรับยาของทางร้านเลยนะคุณนะ
กินคู่กับข้าวอันชัน
นี่ข้าวอันชันแล้วเดี๋ยวโปะไข่เจียวแล้วก็จมตีน

ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีปัญหาแต่เวลาเราไปสั่ง
เราอย่าพูดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ

สั่งว่าพี่ครับเอาจมตีนวัยรุ่นสักที่หนึ่ง
ผมขอสั่งเมนูจมตีนจานหนึ่งครับ
ใช่ครับก็จานละหกสิบบาท

ก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของทางร้านนะฮะ
และเมนูเด็ดอีกเมนูนี่คุณ

ทางร้านก็จะเลือกใช้เป็ดอย่างดี

เครื่องเทศพะโล้นานประมาณสองชั่วโมง
โอ้โหจนน้ำมันข้นเขี้ยวเลยนะฮะ

มันต้องมีความเหนียวหนึบอยู่บ้าง

และต้องไม่มีกลิ่นเหม็นสาบอันนี้สำคัญมาก
แล้วก็นี่โรยกระเทียมผักชีหน้าตาดีแบบนี้
ชามละ สี่สิบห้า บาท พิเศษก็ ห้าสิบห้า บาทนะครับ
โดยนายอนุสิตโชธยางงามหรือว่าคุณเก้ง
บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดสูตรคุณป้าที่คิดค้นขึ้นเนี่ย
เป็นสูตรที่ทำกินกันในครอบครัวอยู่แล้ว
ทำกินมา สี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็อยากมาแบ่งปันความอร่อยนะครับ

แล้วก็กำลังเจรจาขายเฟรนชายก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยนะคุณนะ
แล้วก็ไม่ใช้ขายในบ้านเราอย่างเดียวในต่างประเทศ
โอ้โหจะเป็นเฟรนชายก้าวไกลไปเลย
แต่ว่าแม่มันติดโควิดสักนิดนึงนะฮะทำให้ต้องพับแผนไปก่อน
แล้วก็เลยมาเปิดร้านคาเฟ่แทนเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าหายโควิดแล้ว

ต่อ ต้องไปต่อนะคะสนับสนุน ใช่ฮะนอกจากเมนูคาวแล้วนะฮะ
ก็ยังเมนูของหวานทางร้านเนี่ยมีขนมไทยไทยแท้เลยนะคุณ
หายาก ไทยโบราณหากินยาก ไทยโบราณด้วย

ขนมอลัวนี่อันนี้จ่ามงกุฎนะฮะ
ลัวสีแล้วก็ขนมตะโก้
อันนี้ก็หากินได้ยากนะฮะให้ลูกค้าได้เลือกชิมกัน
นี่ตะโก้เมื่อกี้นี่อรัวเขาทำสวยนะ
สวยเออไม่ได้ทำแบบธรรมดานะ
นะครับนอกจากนี้ยังมีเมนูกาแฟที่ใช้เฉพาะ
เมล็ดกาแฟอาราบิก้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์

สมกับมะพร้าวน้ำหอมผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรี
กลายเป็นเมนูฮอตอาเมริโคนัท

อเมริกาโน่กับโคโคนัทเป็นฮอตอเมริโคนัท
เอาอย่างนี้สั่งกาแฟผสมน้ำมะพร้าว
ก็ได้ก็ได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะสั่งไม่ถูกกัน
ฮอตอเมริโคนัทซึ่งจะเป็นกาแฟร้อน
มีรสชาติอมเปรี้ยวของกาแฟแต่หอมน้ำมะพร้าวเหลือเกินนะครับ
เป็นกาแฟเย็นผสมน้ำมะพร้าว
เสิร์ฟมาในลูกมะพร้าวน้ำหอมเออนี่ก็แปลกดี
น่าลองน่าลองนะคะ เออนี่แปลกอันนี้น่าทาน
มีเนื้อมะพร้าวด้วยนี่เปิดออกมาโอ้ยหอม
แล้วก็กินเนื้อมะพร้าวก่อนหรือว่าจะดันให้จมลงไปในน้ำกาแฟก่อน
แล้วค่อยกินทีหลังก็ได้ สายกาแฟสายกาแฟ
ใช่ฮะแต่ว่าอันนี้อร่อยจริงนะฮะก็ตามไปที่ร้านนี้ได้เลย
เขาเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงเวลาหกโมงเย็นนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะบรรยากาศเอาดูรวมนะบรรยากาศร้านเมื่อกี้ก็สวยแล้วนะคะ
อาหารแปลกตาแล้วรสชาติคงดี
เชิญชวนกันไปเที่ยวนะฮะไทยเที่ยวไทยช่วงนี้
เพราะว่าพรุ่งนี้มารืนนี้เสาร์อาทิตย์

ใช่ค่ะ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะฮะ